อยู่คู่กับวงการบันเทิงของเรา

สี่สิบยังเป๊ะยังแซ่บนี่คือหุ่นของผู้หญิงอายุสี่สิบ

สามสิบต้นยังได้เลยนะคุณดูซะก่อนช่วงขาแน่นปึ๊กปึ๊ก
เลยแล้วผิวยังเนียนอยู่เลย
ที่สำคัญคือช่วงนี้เนี่ยยิมปิด

ในไอจีว่าเขาออกกำลังกงออกกำลังกายแต่ดูจากบ
ซุ่ม จริง ใช่ ต้องทำเยอะแหละต้องแบบว่าออกกำลังกายเยอะ

ข้างแบบนี้ เว้านั่นหน่อย ไม่ไหวจริง ไม่ไหวคือไม่

เนื้อมันแน่นเขาเรียกเนื้อปูดออกมาตามร่อง
ถูกต้องแล้วนั่นแหละยิ่งกว่าแหนมอีก
อะนี่ก็มีเพื่อนๆเข้ามาอวยยศกันเยอะเลยนะในไอจีทั้งสีริต้าทั้งเต้ยเจรินพรใบเตยอาสยามพี่อุ้มลักษณาก็มา
อันนี้ก็เซ็กซี่ไม่แพ้กันหรอกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
รวมถึงนี่เลยค่ะเพื่อนซีอย่างวุ้นเส้นก็ต้องคอมเมนต์บอกว่ายอมแล้วพี่

แผงกันต่อค่ะกับสาวหน้าหวานแต่ชื่อเปรี้ยวนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่เป็นยังไง

เป็นไรอะปวดหัวอะไรลูกเนี่ยเออ

ชุดว่ายน้ำนางก็ไฮคัทนะคะ
ยวจริงเลย เริ่มเริ่มท้อแล้วเป็นยังไงบ้าง ชอบชอบชอบ

ปีใหม่ปีนี้เธอได้หลายซีนแล้วนะเบรกนี้
เซ็กซี่ไม่เป็นโพสต์เซ็กซี่มันดูตลกถ้าสมมุติไปโพสต์อยู่ตรงริม